มีคดีอาชญากรรมสะเทือนขวัญเกิดขึ้นเพราะว่าโอ้โหคุณผู้ชม
น้องฆ่าพี่ที่จังหวัดขอนแก่นน้องเนี่ยเขาบอกว่าพี่เนี่ยนะฮะ
ที่เลี้ยงเขาเนี่ยนะฮะเหมือนไปบ่นเขากำลังเอายานวดไปนวดขาตัวเอง
พี่เนี่ยเข้ามาก็บอกว่าเหม็นยานวดเหม็นยานวดน้องบอกว่าไม่พอใจอึดอัด
เพราะว่าที่ผ่านมาโดนพี่ชายทำร้ายมาตลอดระหว่างพี่ชายหันหลังอยู่
เขาไปเอาจอบนะฮะจามหัวพี่จนตายคามือ
แล้วเขาก็ไปแจ้งความกับตำรวจว่าเขานี่แหละเป็นคนฆ่าพี่ของตนเอง
ติดตามเรื่องนี้จากเจาะลึกประเด็นร้อนครับ
ตำรวจสภเขาสวนกวางเข้าตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายที่บ้านพักหลังหนึ่งในตำบลคำม่วง
อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นหลังคำออนวัยสี่สิบแปดปีคนร้ายรายนี้
เดินทางเข้ามอบตัวที่โรงพักเขาบอกว่าเพิ่งจะฆ่าพี่ชายแท้มากับมือ
ตำรวจรุดไปตรวจสอบถึงกับต้องพังงะพบว่าเป็นเรื่องจริง
ในบ้านหลังนั้นพบร่างของในพรมวัยหกสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นพี่ชายแท้ของคำอ่อน
ตอนตายในสภาพถูกฟันหัวเวอะหวะสามแผลสวมเสื้อยืดแขนยาวสีแดงกางเกงวอร์มที่ชุ่มไปด้วยเลือด
ชาวบ้านซึ่งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุให้การบอกว่าวันนั้นไม่มีใครได้ยินเสียงคนทะเลาะวิวาดกัน
คนตายเป็นคนหาเลี้ยงน้องชายและหลานสาววัยสิบห้าปี
โดยทำไร่อ้อยและปลูกมันขายหาเงินส่งหลานเรียนหนังสือ
ส่วนน้องชายซึ่งเป็นคนร้ายเลิกกับภรรยามาหลายปีงานการไม่ทำมาอยู่ที่บ้านให้พี่ชายหาเลี้ยง
ตำรวจเค้นสอบนายคำออนให้การทั้งน้ำตาอ้างว่าที่ผ่านมามีปัญหากับพี่ชายบ่อยครั้งและเคยถูกพี่ชายทำร้าย
ก่อนเกิดเหตุตนเองกำลังนั่งใช้ยานวดนวดขาอยู่ในบ้าน
พอพี่ชายเดินเข้ามาก็บ่นต่างนานาบอกว่าเหม็นอย่านวดก่อนจะลามไปถึงเรื่องอื่น
ด้วยความรำคาญและเก็บความแค้นในใจมานานจนทนไม่ไหวอยากขจัดปัญหาความวิตกของตัวเอง
เดินไปหยิบจอบมาสับเข้าที่ศีรษะของพี่ชายที่กำลังนั่งหันหลังให้จนตายขาดที่
เพิ่นบ่นแล้วครับผมเลยเพิ่นบ่นแล้วครับผมเลยนั่นบ่นว่าผม อัน ครับ ถ้ายานวดไหมครับเพิ่นคิ้วเพิ่นว่าเพิ่นคิ้วแล้วครับครับ บ่น
เราเราทายาแก้ปวดเนี่ย แล้วมันแกบอกว่าเหม็นเอางั้นดีกว่าถูกไหมฮะ ครับ เอ่อ ก็เลยเกิดเรื่องหรือไงฮะ ครับ
ก็เลยว่าที่เพิ่นลำบากหยังก็มาให้เพิ่นจับ อ๋อ
หลานสาวคนตายและเป็นลูกสาวของผู้ต้องหาบอกว่า
พ่อเป็นคนสร้างแต่ปัญหามีเรื่องกับญาติพี่น้องไม่เว้นแต่ละวัน
อ้างว่าพ่อเคยรักษาอาการป่วยทางจิตเวท
แต่พักหลังยาหมดไม่ยอมไปเอายามากินจนอาการกำเริบและเปลี่ยนไปเป็นคนละคน
เชื่อว่าที่ฆ่าลุงก็เพราะอาการป่วยและเสพยาเสพติดจนขาดสติ
ตำรวจตรวจสอบประวัติน้องชายมือจ่อพบว่าเคยเข้ารับการรักษาอาการทางจิตเวชจริงเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แต่ไม่ได้รักษาอย่างต่อเนื่องก่อนจะมาอยู่บ้านให้พี่ชายหาเลี้ยง
จนกระทั่งมาก่อเหตุสยอง
เมืองต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ศพของในพรมเจ้าหน้าที่จะมอบให้กับญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนา
คดีนี้ญาติทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
กับคนในครอบครัวแบบนี้
ป่วยจิตติดยานำพาหายนะมาให้อีกคดี
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน